คุณผู้ชมครับเมื่อไปเที่ยวแล้วก็ต้องหาที่พัก
ระดับของที่พักผมแบ่งง่ายแบบนี้ครับ
มี hotel hotel ก็คือโรงแรม
หรูมีสิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะมีสิ่งสระว่ายน้ำฟิตเน็ตอะไรให้
มีอาหารเช้าห้องน้ำในตัวหรูหราสี่ดาวห้าดาว

โมเตลโมเตลได้ยินบ่อยมันมาจากอะไรนะ
โมเตลมาจากมอเตอร์แล้วก็ hotel มอเตอร์ก็คือเส้นทางไง
ใช้สำหรับคนที่ขับรถไกล แวะพัก แวะพัก
อันนี้เกิดขึ้นที่อเมริกาแต่ว่าบ้านเราเรียกโมเตลว่าเป็นโรงแรมสามดาว
อาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานแต่ไม่ถึงกับโฮเทล

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการพักที่ชาวต่างชาติเขาชื่นชอบกันนะครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้จะทำธุรกิจได้ดีก็ต้องมีการแข่งขันกันหน่อย
ดังนั้นติดตามได้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์
อาคารพาณิชย์หกชั้นที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นี้
เดิมเคยเป็นบ้านพักอาศัยธรรมดา แต่ดัดแปลงให้กลายเป็นโฮสเทล
เพื่อเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่ต้องการเซฟค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยว
ด้วยการเลือกที่พักราคาประหยัดค่ะ
โฮสเทลในตัวเมืองเชียงใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่ละแห่งจึงต้องงัดกลยุทธ์ทั้งด้านราคา
และคุณภาพการบริการมาสร้างความแตกต่าง
พยายามสร้างกิมมิคนะครับให้ โฮสเทลของเราเนี่ยแตกต่างกับที่อื่น
แต่หลักๆจริงๆอะผมก็ยังเน้นอยู่ที่การบริการของโฮสเทลเป็นหลัก
สตาฟแล้วก็ จุดประสงค์หลักการเข้ามาพักเนี่ยก็คือต้องนอนสบาย
เพราะฉะนั้นเราเลือกเครื่องนอนแบบโรงแรม
ผู้ที่เข้ามาพักนะครับ ก็จะได้ที่นอนที่สบาย
แล้วก็ความสะอาด ความปลอดภัย
แล้วก็สุดท้ายคือทำเลซึ่ง อยู่ในตัวเมือง

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จจากโฮสเทลแห่งแรกไปแล้ว
ที่นี่เน้นเจาะกลุ่มลูกค้าที่มาเป็นกรุ๊ปและต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ
กลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางมาคนเดียว

เริ่มหันมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นกว่าร้อยละหกสิบ
โดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนที่มากันหลายๆคน

จึงเน้นที่พักที่มีความสะดวกสบายคล้ายกับโรงแรม
และมีราคาสบายกระเป๋าค่ะ
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งจองห้องพักผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ
แบ่งเป็นห้องรวมราคา สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อคน
ห้องส่วนตัวราคา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อ สอง คน
และห้องกรุ๊ปราคา หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน บาทต่อ หก คนค่ะ
เต็มไปจนถึงปลายเดือนมกราคม สองพัน
ทำให้โฮสเทลแห่งนี้มีแผนขยายธุรกิจ
เพราะเชื่อว่าธุรกิจห้องพักราคาถูกจะอยู่ได้
ต้องรักษามาตรฐานการบริการ
พร้อมสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เลือกพักได้แต่ละแบบก็ได้ประสบการณ์ต่างกันนะฮะ
โฮเทลคุณก็อยากอยู่แบบหรูหราใช่ไหม
โฮมสเตย์คุณก็ได้พักกับเจ้าของได้เรียนรู้วิถีชีวิต
โฮสเทลคุณได้เจอเพื่อนใหม่ได้คุยกับเธอไปไหนมา

และใช้การเดินทางแบบไหนได้ข้อมูลใหม่

เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะ ชวนกันก็ได้แชร์ข้อ